มาดูกรณีนี้ฮะที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
หญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มข้างทาง
แล้วก็มีผู้ชายเข้ามาช่วยทำทีทำท่าเหมือนเป็นพลเมืองดี
แต่ปรากฏว่าการช่วยเหลือครั้งนี้ น่าจะมีเหตุแอบแฝง
เพราะว่าคุณเงินในกระเป๋าของเธอหายไปเป็นหมื่นนะฮะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนศรีเทพน้อยนาน้ำโครม
ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
หลังตำรวจได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เดินทางไปตรวจสอบ
พบว่าเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มล้มเองนะฮะ
คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ก็คือนางบุญสวนแฝงพงศ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
สีน้ำเงินขาวคันนี้แหละครับ พลิกคว่ำอยู่ข้างทางนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสักประมาณบ่ายโมงครึ่งของเมื่อวานนี้
นางบุญสวนผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เธอขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพัก
เพื่อจะไปทำธุระเมื่อขี่มาถึงบ้านศรีเทพน้อย
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมาปล่อย
ทำให้เธอมองไม่เห็นทางรถมันก็เสียหลักนะฮะ
เพราะฝนมันเพิ่งตกถนนมันก็ลื่นนะครับ
เสียหลักตกลงไปข้างทางได้รับบาดเจ็บตอนนั้นมีอาการหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม
คือลุกไม่ไหวลุกไม่ขึ้นจากนั้นมีผู้ชายสองคนจอดรถครับ
มาช่วยเหลือมาพยุงตัวเธอให้ยืนขึ้นได้
แล้วจู่ผู้ชายสองคนนั้นก็ไม่รู้ยังไงเปลี่ยนใจหรือเปล่า
ปล่อยเธอไว้ตรงนี้ไม่พาเธอไปโรงพยาบาลหรือไม่ช่วยเหลือต่อนะฮะ
และหลังจากนั้นผู้ชายสองคนก็รีบขึ้นรถขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ทีนี้ครับก็มีพลเมืองดีมาพบแล้วก็มาให้ความช่วยเหลือเธอ

เธอก็มารู้ตัวในภายหลังบอกว่าเงินสดกว่า หนึ่งหมื่น บาท
ในกระเป๋าที่พกติดตัวมาด้วยนั้นหายไป

จริงแล้วเธอจะนำเงินไปทำธุระซึ่งก็เดือดร้อนมาก
เพราะรถล้มก็บาดเจ็บแล้วเงินก็มาหายอีกนะครับ
เป็นคราวเคราะห์คราวสวยของเธอจริงนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจแล้วก็นางบุญสวน
ได้เดินทางย้อนกลับมาดูจุดเกิดเหตุ

ว่ากระเป๋าเงินมันตกอยู่แถวนี้อีกหรือเปล่า

ไม่พบว่ามีกระเป๋าไม่พบว่ามีเงินตกอยู่นะครับ
ก็คาดว่าชายต้องสงสัยสองคน
ทำทีทำท่ามาเป็นพลเมืองดีในการช่วยเหลือนางบุญสวนตอนแรกเนี่ย

พอได้เงินไปแล้วก็ไม่ช่วยนางบุญสวนต่อ

แต่ว่าทีนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ
ดังนั้นก็ประกาศผ่านหน้าจอของเราเลยบอกว่า
ขอให้ผู้ที่พบเห็นเงินจำนวนนี้ช่วยนำมาคืนนางบุญสวนหน่อย
ส่งคืนที่สถานีตำรวจภูทรศรีเทพหน่อย
หรือว่าคุณเป็นสองคนที่เข้ามาช่วยเหลือนางบุญสวน
แล้วถ้าคุณไม่ได้หยิบเงินไปคุณแสดงตนหน่อย
หรือถ้าคุณเอาเงินไปเปลี่ยนใจเอากลับมาคืนให้นางบุญสวนได้
นางบุญสวนจะไม่เอาผิดเอาความ